ไปดูที่จังหวัดกระบี่กันบ้างนะครับ
สองพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่นะคุณก็อายุหกสิบกว่าแล้วนะครับ
แต่ว่าเป็นเกลอเก่ากันและมาเจอกัน

แต่ไม่ได้สังสรรค์ตามภาษาพระสงฆ์ที่มานั่งสวดมนต์กันนะ

กงเล่ากันจนเมาแอเลยนะครับฉลองมิตรภาพเก่า
แต่ทีนี้ญาติโยมบอกว่ามันไม่ใช่ที่แล้วนะพระท่านนะ

ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมาถึงตรงที่พักเลยนะฮะ
พระสงฆ์ท่านเมาแอเลยคุณ
หลวงตาไม่ ไหวแล้วอะค่ะ พูดไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ลุกแทบไม่ขึ้นเลยนะฮะนี่นะฮะ
ตำรวจสพทัพปุดจังหวัดพังงานะครับ
ก็นำกำลังไปตรวจค้นกุฏิพระภายในวัดสายเสียดตำบลบ่อแสน
หลังมีชาวบ้านแจ้งว่ามีพระสงฆ์เมาอยู่ในกุฏินะครับ
พอไปเปิดค้นที่กุฏิแรกก็พบพระเสน่ห์อายุหกสิบสองปี
ในสภาพนอนเมาแอหมดเรี่ยวหมดแรงจะขัดขืน
นอนอยู่บนเตียงไม้เรียกว่าหมดสภาพแล้วนะครับ
แถมกลิ่นเหล้าฟุ้งเลยนะฮะลิ้นเปรี้ยก็คือพูดลิ้นพันกันนะฮะ
ถามอะไรตอบไม่รู้เรื่องแล้วฮะ
ข้างเตียงยังมีขวดเหล้าขาววางเรียงอยู่ถึงสามขวดนะครับ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นต่ออีกกุฏิหนึ่งนะครับ
เพราะว่าญาติโยมแจ้งมาว่าพระสองรูปใช่ไหม

กุฏิหนึ่งใกล้กันพบพระอุทิศวัยหกสิบสามปี
สภาพไม่ต่างกันเลยกับพระเสน่ห์

ตำรวจจึงนิมนต์พระทั้งคู่ไปหาเจ้าอาวาสให้ทำการศึก

ท่านก็ยังมึนอยู่นะเอ๊ะนี่ไปไหนนะไปไหนนะ
โยมโยมให้อัตมาไปไหนนะอย่างนี้นะ

โดยระหว่างที่ตำรวจค้นกุฏิพระอุทิศที่ยังอยู่ในอาการมึนเมา
พระอุทิศตะโกนท้าต่อยกับตำรวจแล้วก็ท้าต่อยกับชาวบ้านด้วย
นำทั้งสองรูปมาขึ้นรถก็ยังท้าต่อยกับชาวบ้านอยู่เลย
ส่วนพระอีกรูปสลบสลายไปแล้วนะฮะ

ฆ่าคนมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบศพแล้ว
แต่ตำรวจก็ไม่อยากจะตอบโต้อะไรไม่อยากพูดอะไรด้วย
ตำรวจก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะต้องนิ่งไว้ก่อน
ก็ต้องเชิญตัวขึ้นรถกระบะพาไปที่โรงพักทันที
ท่ามกลางความยินดีของชาวบ้านที่มาดูด้วยความสนใจ
ชาวบ้านก็บอกทำอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
ก่อนหน้านี้คนที่เป็นชาวบ้านโทรศัพท์มาแจ้งกับตำรวจ
ให้มาจับพระเป็นชาวบ้านที่มาทำบุญนะ
เรื่องของเรื่องก็คือพระอุทิศเป็นพระมาจากจังหวัดสระบุรี
เดินทางมาเยี่ยมพระเสน่ห์ซึ่งเป็นพระลูกวัดที่วัดสายเสียด
พังงาแห่งนี้ทั้งคู่เป็นเกลอเก่ากัน
พอมาเจอกันก็เลยชวนกันดื่มฉลองมิตรภาพ
โดยใช้เด็กวัดซึ่งเป็นเด็กขี้เมาเหมือนกัน
ไปช่วยซื้อเหล้ามาถวายหน่อย
เด็กวัดก็โอเคเดี๋ยวซื้อมาให้นะหลวงตานะ
และจากนั้นพระสองรูปก็เปิดกุฏิดื่มฉลองกัน
กระทั่งมีชาวบ้านที่มาทำบุญมาเห็นเข้านะครับ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาจับเพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ทั้งคู่ก็กอดคอกันไปโรงพักตามระเบียบไปเป็นเกลอเก่ากัน